ข่าวใหญ่ข่าวโตรับปีหกหกครับคุณผู้ชมฮะ
เรื่องของงบในการเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อ

โอ้โหมีคนเอาไปนี่เลยนะดูซิว่าตัวอักษรตัวหนึ่งอะ
จะต้องใช้งบในการทำกี่บาท

สถานีกลางบางซื่อทั้งชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษ
ก็จะถูกเปลี่ยนป้ายชื่อตรงนี้ให้เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์

แล้วก็ต้องมีตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทีนี้มันเป็นประเด็นออกมานะครับว่าจะต้องใช้งบในการเปลี่ยนป้ายตรงนี้

คุณผู้ชมฮะเราพูดถึงสถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อกันก่อนนะครับ
โดยเส้นทางรถไฟชาญเมืองสายสีแดงอ่อนบางซื่อตลิ่งชันระยะที่หนึ่ง
จะเปลี่ยนมาเป็นนครวิถีหมายถึงเส้นทางของเมือง
เส้นทางรถไฟชาญเมืองสายสีแดงเข้มบางซื่อรังสิตระยะที่๑
ชื่อธานีรัฐยาหมายถึงเส้นทางของเมืองนะครับ
และสถานีกลางบางซื่อเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งแห่งกรุงเทพมนคร
นี่คือความหมายของสามเส้นทางที่จะมีการเปลี่ยนชื่อให้มันไพร้อเพราะพริ้ง ใช่
ตามวัตถุประสงค์เดิมของชื่อสถานี
แต่มันเป็นประเด็นตรงที่ว่าสถานีกลางบางซื่อ
จะเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วมันมีอะไรนะคุณนะมันมีเหมือนเอกสารหรือมีอะไรหลุดออกมาเนี่ย
ว่าจะต้องใช้งบประมาณในการเปลี่ยนชื่อ
ก็คือเปลี่ยนตัวอักษรเหล็กที่เอาไปติดไว้เนี่ยนะ

โดยใช้งบประมาณกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายสุรเชษประวีนวงวุฒิเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้นะ

ต้องไปดูว่าที่เขาทำกันปกติเนี่ยนะราคามันประมาณเท่าไหร่
มันจำเป็นไหมที่จะต้องแบบมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้
ทีนี้ในโลกโซเชียลอย่างที่บอกไงคุณผู้ชมเขาไปเปรียบเทียบกันเลยอะ ครับ
ก่อนจะเปรียบเทียบนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมที่มาที่ไปในการจะเปลี่ยนป้ายมันคืออะไรนะฮะ
คือที่บอกว่ามันมีเอกสารหรือว่ารายงานหลุดออกมานะครับ
ทำหนังสือแจ้งข่าวการลงนามสัญญาว่าจ้าง
ก่อสร้างโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ

สตางค์รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและโปรดเผยแพร่
ผู้ลงทุนและประชาชนต่อไป

เพราะคนไปบอกว่าโอ้แค่เปลี่ยนตัวอักษรแบบนี้

ใช่เอาจริงคือเรื่องชื่อความหมายดี

ขอพระราชทานชื่อทั้งเส้นทางรถไฟ

แต่ประเด็นอยู่ที่เรื่องของงบประมาณ
เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าโลกโซเชียลเนี่ย

การเปลี่ยนป้ายสามสิบสามล้านเนี่ย
ใช้ชื่อใช้ตัวอักษรภาษาไทย ยี่สิบสี่ ตัว
อักษรภาษาอังกฤษสามสิบเอ็ดตัว
โลโก้อีกหนึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นห้าสิบหกตัว
เขาไปเฉลี่ยหารเลยนะคุณผู้ชม
ว่าป้ายตรงนี้ถ้าเกิดว่าหารต่อตัว
ตกตัวละ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อตัว
เออนะครับโซเชียลเขาโพสต์เอาไว้นะ
เฉลี่ยตัวอักษรละห้าแสนกว่าบาทนะ
แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นเลยของหวานรับปีหก
นี่ไงมันเลยถามว่าอุ๊ยแพงไปหรือเปล่า
ปกติเขาเปลี่ยนป้ายกันมันแพงขนาดนี้เลยหรือ

นี่ค่ะเรื่องนี้ทางด้านเจ้ากระทรวง
ก็ต้องมาชี้แจงเรื่องนี้นะ

เพราะว่าหลังจากที่กระแสในโซเชียล

เจ้ากระทรวงจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง

มีสตงมีอะไรอยู่อย่าไปกลัวเลยเรื่องแบบนี้นะครับทำอะไรไม่ได้หรอก ผิดก็คือผิดอยู่แล้ว ถ้าถูกก็คือถูก
การไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไม่เกิน
เจ็ดวันก็น่าจะทราบผล อืมนี่ค่ะตอนนี้
มอบหมายให้ประหลัดกระทรวงไปตรวจสอบแล้วนะคะ

เรื่องราคา สามสิบสาม ล้านกับปริมาณงานที่ได้เนี่ย

แล้วเขาบอกว่ารวมป้ายอื่น

มันมีหลายรายการมันอาจจะไม่ใช่แค่ป้ายนี้ป้ายเดียว อ๋อ

ไม่ต้องห่วงรัฐมนตรีบอกว่ามีสตงเนี่ย

น่าจะทราบความคืบหน้านะคะ อ่า